คุณผู้ชมไปร่วมส่งหม่อมน้อยเป็นครั้งสุดท้ายกันหน่อย

สายวันนี้เวลาประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
คนใกล้ชิดลูกศิษย์ลูกหาในวงการเกือบสี่สิบคนนะคะ
ร่วมส่งหม่อมน้อยเป็นครั้งสุดท้าย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งครอบครัวคนใกล้ชิด
รวมไปถึงลูกศิษย์ในวงการบันเทิงพร้อมใจค่ะ

พิธีลอยอังคารที่ปากน้ำปรานบุรี
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของพี่อ๊อฟพงพัฒนวชิระบรรจง
พี่นกสินใจพี่นกชัดชัยพี่ชุชุดาภา
หม่อมหน่อยน้องชายนะคะเล่าให้ฟังว่า
ช่วงที่หม่อมน้อยป่วยหนัก
ก็พาหม่อมน้อยมาพักฟื้นที่บ้านพักตักอากาศ
ปรานบุรีใช่นะคะคือวันพระราชเมืองศพนะคะหม่อมหน่อย
ก็บอกเล่าให้ฟังว่าช่วงที่คือช่วงท้ายแล้วที่หม่อมน้อยป่วยนะคะ

ก็คือหลังจากเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงศพวันหนึ่งนะคะ
ก็เหมือนพาอาเทียค่ะมาพักผ่อนก่อน

คุณผู้ชมก็ตามภาพที่เห็นก็ได้ลอยอังคาร
เพราะว่าหม่อมน้อยชื่นชอบปรานบุรีอากาศดี
เป็นบ้านพักตักอากาศส่วนตัวด้วยนะคะ

ถ้าพี่ก็รู้สึกดีใจที่ส่วนตัวได้ถวายงานหม่อมน้อย

แล้วก็เราก็ได้ทำข่าวจนถึงวันสุดท้ายได้ส่งท่านสู่แบบท้องฟ้า

ไปเป็นครูบนฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็ทุกอย่างทุกผลงานก็ยังอยู่ในความทรงจำของเราเสมอนะคะ